ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อในดอนหรือว่ามีฉายาว่าดอนหมาเป๋า
ส่วนนี้คือผู้เสียหายที่เป็นน้องผู้หญิงนะฮะแต่ว่าเขาเป็นสาวหล่อ
อายุเพิ่งสิบห้าปีถูกหลอกไปว่าจะขายจักรยานยนต์ค่ะนะ
แล้วก็ทำร้ายจะข่มขืนเขาด้วยโชคดีเขาเอาตัวรอดมาได้นะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
สนราชบุรณะคุมตัวในดอนประเสริฐศรีอายุสามสิบเจ็ดปีหรือว่าดอนหมาเป๋า
ผู้ต้องหาที่ล่อลวงทำร้ายสาวธอมนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือน้องที่เสียที่เป็นผู้บาดเจ็บผู้เสียหายเนี่ย
สมมุติว่าชื่อน้องเฟิร์นก็แล้วกันนะครับอายุสิบห้าปีในดอนนี่หลอกลวงไปบอกจะขายรถจักรยานยนต์ให้
แล้วทำร้ายเขาจนบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักแห่งหนึ่งที่ซอยประชาอุทิศสิบเอ็ด
นะก็อันนี้เป็นสิทธิ์ผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับเรื่องของหมวกกันน็อกนะครับ
เจ้าหน้าที่พาไปชี้จุดบนห้องพักชั้นสอง เป็นห้องที่เป็นจุดก่อเหตุนะครับ
ดอนสารภาพว่าทำร้ายน้องเฟิร์นด้วยการตีเข่าเข้าหน้าท้องเขา
แล้วต่อยท้องเขาด้วยตอนนั้นพอน้องเฟิร์นล้มลงก็ไปบีบคอเขา
โดยบอกว่าตั้งใจจะข่มขืนเขาแต่ว่าน้องเฟิร์นได้กัดนิ้วนะฮะ ต่อสู้
ตอนนั้นในดอนอ้างว่าโมโหก็เลยต่อยเข้าหน้าน้องเฟิร์นไปอีกสามสี่หมัด
ทีนะสี่ห้าหมัดด้วยกันนะครับจนน้องเฟิร์นเนี่ยร้องก็เลยเอามือปิดปาก
แล้วลากน้องเฟิร์นไปที่ห้องน้ำเปิดน้ำในห้องน้ำเพื่อกลบเสียงไม่ให้ข้างห้องได้ยิน
ตอนกำลังก่อเหตุจุดนี้นะฮะที่ทำแผนนะครับ
ก็ทำแผนอยู่ทั้งหมดประมาณสี่สิบนาทีนะครับตำรวจก็คุมตัวในดอนกลับไปที่โรงพักนะฮะ
คือมีชาวบ้านมาดูกันเยอะพอสมควรนั่นแหละนะครับแต่ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ
คือช่วงจังหวะนี้ที่คุมตัวจะกลับโรงพัก ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามข้อมูลจากในดอน

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
พาหญิงอื่นกระทำอนาจารย์นะครับแล้วก็ข้อหาพรากผู้เยาว์ด้วย
เพราะว่าผู้เสียหายอายุเพิ่งสิบห้าปีนะครับ
ดอนนี่เคยถูกจำคุกคดียาเสพติดมาหลายสิบปี
ข้อมูลเนี่ยพบว่าเคยมีคดียาเสพติดทั้งเสพแล้วก็ครอบครองนะครับ
มีคดีในหลายพื้นที่นะทั้งพระประแดงบางขุนเทียนด้วยนะครับ
ตรวจสอบทะเบียนราชไม่มีบัตรประชาชนนะฮะไม่มีเลขสิบสามหลักนะ
ทำให้มันยากต่อการตรวจสอบเวลาไปก่อคดีอะไร
เราได้คุยกับคนที่ดูแลหอพักที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าห้องพักที่เกิดเหตุเป็นห้องว่างไม่มีคนเช่า
และไม่ได้ล็อกประตูเอาไว้ก่อนหน้านี้ในดอนมาขอทำงาน
เพราะอดีตเคยเป็นลูกน้องเก่าของแม่ตอนนั้นในดอนเนี่ย
น่าจะรู้ว่ามีห้องว่าง ก็เลยอาศัยช่วงกลางดึกพาผู้เสียหายมาก่อเหตุที่นี่
เขามาของานทำน้องสาวก็เลยให้เขาทำงานก่อสร้าง

แต่เขารู้ว่าห้องมันว่างผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมัน
แต่ว่ามันไปเกิดไปทำเรื่องอยู่ที่ซอยรุ่งเรืองไง
แล้วมันก็หนีไปหนีไปผมก็ไม่รู้ว่ามันจะพาผู้หญิงมานี่

ไม่ได้ล็อกแล้วผมเพิ่งจะเขาบอกว่ามันมีคนเข้ามามั่วสุม
ผมก็เลยล็อกผมก็นึกว่าพวกเล่นยาพวกอะไรมาผมก็ล็อก
แต่ผมเห็นตรงเนี้ยมันมีเลือดตอนที่ผมเปิดห้องอะ
มันมีเลือดแล้วเมื่อวานนี้ผมมารับผมมาทำความสะอาด
ผมก็เช็ดถูเพราะเดี๋ยวมันจะแห้งผมก็เลยถูตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดเรื่อง

เพื่อนที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านที่อาศัยในห้องพักข้างนะครับ
เขาบอกเขาถ่ายคลิปวิดีโอในห้องที่เกิดเหตุนะฮะนี่ฮะ
จะเห็นว่ามีคราบเลือดติดอยู่ตามพื้นกับผนังเต็มเลย
ที่ห้องน้ำเนี่ย จุดที่มีการเปิดน้ำทิ้งเอาไว้ตอนเช้ามืดนี่ฮะที่เขาไปดูนะครับ
หลังจากผู้เสียหายเขาหนีเอาชีวิตรอดออกไปจากห้องแล้ว

ค่ะ

เปิดร้านไว้
แต่เมื่อคืนนะเนี่ย โอ้โห

ร้องกัน

เลยทำไมไม่เอากุญแจมาล็อก
นี่เป็นเช้าหลัง

ทำร้ายนะ แต่ไม่ได้

ไปยุ่ง

แต่เธอสู้ในดอนอะบีบ

เพื่อขอชีวิตใน

เราได้ข้อมูลมาจากตำรวจตำรวจบอกว่าคือในดอนก่อเหตุแบบนี้
ครั้งหนึ่งก็คือยี่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้ว
กรณีพยายามข่มขืนนางสาวพลอยนามสมมุติคนนี้นะคะ
ครั้งที่สองคือสิบสี่กันยายนปีนี้
พยายามจะข่มขืนสาวที่สุขสวัสดิ์ซอยสามสิบห้า
และล่าสุดก็คือคดีของน้องเฟิร์นที่คุณภาคภูมิเล่าไป
กันยายนปีนี้ ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่า ครับ
ใครเคยตกเป็นเหยื่อใครเคยตกเป็นเหยื่อในดอนผู้ต้องหารายนี้นะคะ
สามารถเข้ามาแจ้งความมาดูรายละเอียดได้

เพราะตอนนี้ในดอนถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
แล้วก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะก่อเหตุครั้งแล้วครั้งเล่า